ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย

ขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
น้องจ๊ะครับ วันนี้พี่อยากจะบอกว่า มีเซอร์ไพรส์
เตรียมตัวให้ดีๆ ตามพี่มา
ไปข้างในแล้วล่ะน้องอีจ๊ะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนตามเข้าไปเลยครับ อุ้ยเฮีย น่ารักอะ เฮีย อย่าบอกนะ เฮีย อืม อืม อะไร อะไร นี่ตัวร้อนไม่สบายไหมเนี่ย ใคร
เซอร์ไพรส์เธอไม่มี วันนี้จะเอามาเล่าให้เธอกับคุณผู้ชมฟังว่าอาชีพเซอร์ไพรส์หรือ มอบความฮะ อืม

หลักล้าน อาชีพนี้ทำรายได้หลักล้าน
และกำลังเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างคลิปคลิปนี้

นี่แหละครับไอเดียทำเงินที่เฮียป้องเขานำมาฝากทุกคน
และตอนนี้เจ้าของไอเดียเขาก็อยู่กับเฮียป้องและน้องจ๊ะกันแล้วล่ะครับ

หรือกิจการส่งของขวัญและความสุขให้กับคนที่เรารักนั่นเองล่ะครับ
พี่นุ้ยค่ะ บริการดีๆที่พี่นุ้ยทำเนี่ยทำมากี่ปีแล้วคะ
หุยตอนนี้ก็คือสิบกว่าปีแล้วค่ะ สิบ โอ้โห

และ ที่สำคัญจะบอกว่า หลายคนเนี่ยถ้าได้เห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยครับ

เวลาประมาณ สองสาม ปีอะ

เพราะว่ามันช่องทางการตลาดมันไม่มีโซเชียลมันสมัยนี้

ทำยากค่ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ต้องถื
คือถ้าเป็นเข็มขัดคนเห็นก็คือเข็มขัด

อาจจะมีหมีถือดอกไม้แล้วเอาไปให้

พี่หนุ่ยต้องใช้วิธีการวาดรูป
เพื่อสื่อสารให้ลูกค้าได้เห็นภาพ
ว่าแต่ไอเดียนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
แล้วก่อนหน้าที่จะมาทำอาชีพนี้เนี่ย
พี่หนุ่ยทำอะไรมาก่อนล่ะครับ

ก็จะอ๋ออยู่พวกละแวกนี้แหละ ใช่ใช่แล้ว

อย่างวัน เกิดเพื่อนเนี่ยไม่ได้ไปเลย ครับ ครับ อืม
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเรารักเขา

เราก็เลยคิดว่าทำไมไม่มีบริการอะไรสักอย่างหนึ่ง

เอาของขวัญไปให้ไปแกล้งเขาแทนเราอย่าง
คือเริ่มธุรกิจจากความต้องการ

นุ้ยนุ้ยคิดว่าคนที่แบบบางคนเนี่ยมีเงินแต่ไม่มีเวลา
นุ้ยก็เลยคิดว่าถ้าเขามีเงินแต่เขาไม่มีเวลา
เรานี่แหละ เรานี่ แหละจะทำให้ จะ ทำให้

เราก็เริ่มเลยเป็น job แรก
จ็อบแรกจ็อบแรกคืออะไรครับพี่ เออ จ็อบแรกเนี่ยใคร

คนที่จะเป็นแบบลูกค้าเราก็คือเพื่อนเพื่อน
หล่อนทำให้สามีไหม

เพื่อนก็เลยบอกอะอะฉันใช้บริการเธอละกัน

จะเป็นธีมเหมือนแบบหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ จริงเหรอ

เราก็ให้หนุ่มนาข้าวลากเครื่องเสียงไปเลย

คราวนี้หาลูกค้าที่ไม่ใช่เพื่อนยังไงดีครับ

พอจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ

พี่นุ้ยคิดค่าบริการยังไงล่ะครับเนี่ย
หนูอยากคิดมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วเลยคือหกพัน

ปัจจุบันนี้ก็ยัง หกพันห้าร้อย อยู่

ดอกไม้หรือลูกโป่งหรือช็อกโกแลต

พี่นุ้ยแล้วอย่างที่ เราเห็นในคลิปอะค่ะ อ่า
ที่แบบมีน้องๆมาใส่ชุดมัสคอต

พัน สอง พันห้าร้อย อะไรเงี้ยอืม
แล้วแต่อย่างบางที ชุดมาสคอตมี ลิขสิทธิ์อ๋อ ครับ

อย่างนี้ทุกคนจะได้เห็นการทำงานของพี่นุ้ยจริงๆ

ต้องบอกว่าขั้นตอนแรกเนี่ยครับ
ลูกค้าจะต้องบอกข้อมูลให้กับพี่หนุ้ย

จากนั้นพี่หนุ้ยก็เอาไปวางแผน

ว่าแต่วันนี้เนี่ยจะเซอร์ไพรส์น้องใบตอง

อะตอนนี้เรากำลังใกล้จะถึงไทยรัฐ

เป็นตุ๊กตาแมวตัวใหญ่ที่เลือกใช้ตัวแมวเนี่ย
เป็นเพราะว่าเรา เรารู้ว่าน้องใบตองอะค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงแมวสีขาวน่ารักน่ารักชื่อน้องเศรษฐี
เรามาคอยดูกันนะคะว่าจะมันจะเซอร์ไพรส์แค่ไหน
ตื่นเต้นไหม แล้วน้องใบตองจะรู้สึกยังไง

จะต้องติดต่อคนใกล้ตัวผู้รับไว้หนึ่งคน
เพื่อประสานงานให้แผนการทุกอย่างนั้น

และสำหรับงานนี้คนคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
คุณชนะสุดหล่อของเรานั่นเองครับ
พอดีพี่ป้องแกฝากมาบอกให้ช่วยจัดหนักๆเลย

รบกวนพี่นุ้ยด้วย นะได้เลยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
เวลาร่นเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่พี่หนุ่ย
เขาต้องเอาซองภารกิจไปวางและฝากทุกคนที่วางแผนเอาไว้แล้วล่ะครับ

เดือนนี้ไว้ใจได้ไว้ใจได้
ก็จะเป็นซองที่แบบเอาให้น้องใบตองว่าเป็นเซอร์ไพรส์
ช่วยเอาซองตรงนี้ให้น้องใบตองให้ด้วย
บอกเลยว่าของขวัญที่เฮียป้องและน้องจ๊ะเขาฝากมาให้น้องใบตองนั้น
จะต้องชอบมากไหนจะน้องเศรษฐีแมวสุดที่เลิฟ
ที่แปลงร่างขยายไซส์มาแบบตัวเป็นอีก
ที่เป็นสิ่งของประจำสำหรับการบริการของพี่หนุ้ยนั่นเองล่ะครับ
ฝอยขัดหม้อกำลังอินเทรนด์อยู่ตอนนี้
เอามามอบให้ผู้รับเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ
แต่ก็ยังมีแบบมีความเป็นแบบดอกไม้สดแซมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่อใหญ่ไปเลยเลยน่ารักดีค่ะ
และแล้วก็ได้เวลาปฏิบัติภารกิจ
อ้าวงงงงสิครับ
อยู่ดีทีมงานก็ยื่นซองมาให้
แต่อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นซองผ้าป่านะน้องใบตอง

อ่านเรียบร้อยในกระดาษนี้เนี่ย
เขียนว่าให้ไปหารอปภสุดหล่อ
เพราะของขวัญรออยู่ตรงนั้น

ช่างภาพเนี่ยหลบแทบไม่ทันเกือบไปแล้วล่ะครับอ่านั่น

เดินมาที่รถตามคำเขียนที่อยู่ในซองแล้วล่ะครับ
ของขวัญรออยู่ที่ห้องประชุม

เดินขึ้นมาถึงห้องประชุมชั้นแปดแล้ว
เปิดเข้าไปเลยลูกเปิดเข้าไปเลย

เปิดมาเจอแต่ความว่างเปล่าใจเย็น
ดูดีๆมีกระดาษอีกหนึ่งซองตรงโต๊ะครับ

ได้เวลาแล้วเราเข้าไปในห้องเซอร์ไพรส์มันดูสิว่ามันจะรู้สึกยังไง

แม่

ในการส่งความสุขของพี่หนุ้ยวันนี้
ถือว่าประสบความสำเร็จครับ

เก่งของของทีม งานนะ คะ โอ้ โห เดี๋ยวนะอันนี้

ไม่ได้มีแค่น้องเศรษฐีและดอกไม้เท่านั้นนะครับ
ยังมีของขวัญอีกหนึ่งชิ้นที่เฮียป้องเนี่ย
เขาตั้งใจให้น้องใบตองโดยเฉพาะเลยล่ะครับ
จากของขวัญสองชิ้นนี้ที่พี่ป้องฝากมาให้แล้วนะคะ ส่งคลิปมาให้ ด้วย โอ้ มีคลิปด้วยเหรอคะ เอาเปิดดูเลยมาทุกคนเนี่ย เฮ้ย แทนการของพี่กับพี่นุ้ยแล้วก็ทีมงาน

การการคุณหมออยากสั่งขนมหวานหวานดำรงเนี่ยกลับบ้านแต่เมื่
ดวันนี้จัดให้เลยนะครับไหนๆ
เป็นเทศกาลปีใหม่ไทยด้วยนะครับ ก็ให้น้องใบตองสวยวันสวยคืนนะครับ
สุขภาพแข็งแรงมี หนุ่มๆมารักมาชอบไปเยอะนะครับ

แต่คนดีๆนะจ๊ะ เป็นธุรกิจแห่งการส่งความสุขครับคุณผู้ชมครับ น่ารักมากเลยขอบคุณพี่นุ้ยนะคะ ขอบคุณน้องเศรษฐีนะคะ นะฮะ โอ้ เรียกว่าน่าจะ happy กันทั่วหน้า
ช่วงหน้าพี่หนุ้ยจะมาเผยเรื่องเซอร์ไพรส์
ในช่วงที่รับจ้างเซอร์ไพรส์อีกทีนึงล่ะครับ
เราก็อุ้ยใส่ผ้าขนหนู
ตามมาด้วยนุ่งผ้าขนหนู ผู้ชายตาม
กระโจมอกออกมาเลยค่ะ ผู้หญิง สวยมา เลย เอาผู้หญิงออกมาอะ
ผู้ชายก็บอกน้องหยุดก่อน
พร้อมกับจะพาไปดูของศักดิ์สิทธิ์

ให้เขียนชื่อ Surprise Delivery ลงบนยันต์
ปุ๊บตอนเช้าบริกรรมคาถา

เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
ต้อนรับเทศกาลวันหยุดยาวกับอาชีพ
รับจ้างเซอร์ไพรส์ส่งความสุขให้กับผู้คน
อาชีพที่สร้างทั้งรอยยิ้มสร้างทั้งรายได้
และสร้างความทรงจำดีๆมากมาย
ว่าแต่พิธีกรทั้งสองคนของเราเนี่ย
เคยโดนเซอร์ไพรส์อะไรที่เป็นความทรงจำดีๆบ้างไหมล่ะครับ

มาเซอร์ไพรส์ผมเอาเพื่อนสมัยประถมมาจนได้

จริง จริงหรือเปล่าจะถามหน่อย เออจะพา

อ่า ส่วนน้องจ้าล่ะค่ะ หนูเหรอ

พี่นุ้ยเขาบอกว่าถ้าจะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ย

เฮียป้องกับน้องจ๊ะเขาก็เลยเตรียมกล่องปริศนา
ข้างในจะมีหัวข้อต่างจับได้หัวข้อไหน
พี่หลุยจะต้องพูดถึงเรื่องราวนั้นๆที่อยู่ในความทรงจำ
ระหว่างที่ทำบริการรับจ้างเซอร์ไพรส์นั่นเองล่ะครับ
นี่อันดับนะอาพี่ต้อง เปิด นะคะอะครับ ผม

ก็คือหนูเนี่ยได้รับการว่าจ้างจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ให้ไปไปเซอร์ไพรส์แฟนเขา
เผอิญว่าผู้หญิงคนนี้ไม่รู้จักบ้าง
ก็เลยไปถามเพื่อนที่อยู่ที่นั่นให้

คนชื่อนี้ชื่อนี้ รู้จัก รู้จัก

เตรียมร้องเพลงหวานๆเลยดอกไม้พอ

ตามมาด้วยนุ่งผ้าขนหนู ผู้ชาย

ผู้ชายก็บอกน้องหยุดก่อน

น่ะคือตัวจริงเมียหลวงหรือว่า ใช่ใช่ถูกต้อง
ผู้ชายมันมีกิ๊ก แล้วกิ๊กก็อยากเซอร์ไพรส์แฟน ใช่ ใช่
กิ๊กอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนเขาแต่ว่าไม่รู้ แต่อีนี่ก็รู้จัก ไปหาเขา เขาไม่รู้ว่าเขาอะเป็น พี่มี
ตัวสามวิ ลงมาข้าง ล่าง รีบหนีเลยกลัวปืน สามวิวิ่ง สลาย ตัว สามวิค่ายทหารด้วยแก พี่ พี่แล้วหนูอยากรู้ว่าเคสเนี้ยเราจะทำยังไงเราจะต้องกลับมาบอกคนที่จ้างเราไหม คือเหมือน

เขาแล้วว่าเออไม่ทราบว่ารู้ไหมคะว่าพี่ผู้ชายคนนั้นน่ะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า

เจ้าสาวก็เลยจ้างจ๊ะเนี่ยไปคอนเสิร์ตจ๊ะไป
อุ้ยกว่าจะถึงเวทีได้ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน
แอบไงไม่ให้คนในงานรู้ด้วย
คนในงานอย่างเยอะห้ามเห็นเด็ดขาด
หลบหลบซ่อนๆต้องไปนั่งหลบอยู่ในห้องครัวของโรงแรม
และเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นถึงตอนจะขึ้น
ประกาศเลยว่าเอ้ยต่อไปจะเป็นเซอร์ไพรส์

พอหนูขึ้นไป หน้าเจ้าบ่าวอยู่เงี้ย ทำไมอะ

ในทีวีกับตัวจริงเราก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงอะไรอย่างนี้ไง เออต้องร้องเพลงจบก่อนถึงจะบอกเขาว่าฉันคือจ้าฉันคือจ้า นี่ตอนปก อันนี้ตลก เรื่องนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์สุดติ่ง เรื่องเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ผ่านไป
เรื่องต่อไปที่พี่หนุ้ยจะพูดถึง
ในช่วงที่ทำอาชีพรับจ้างเซอร์ไพรส์ก็คือ อันนี้เซอร์ไพรส์นะเปิดไม่ออกแข็งปักเออมาแล้วท็อป
เพราะว่าผู้หญิงไปขอโทษผู้ชายนะคะ
ผู้หญิงจ้างอีกแล้ว ผู้หญิงนี่ตัวดีนะ ใช่ ใช่ ลูกค้า พอดีพอดี
ผู้หญิงดูเยอะมาก ตัวดีนะนางตัวดีนะ เขาให้ไปขอโทษแฟน ขอโทษแฟน

เขาก็ทำงานโรงงานนี่แหละ กำลังออกมา ครับ

เขาเอาดอกไม้ไปให้เขา แล้วก็จะไป

ไม้ที่เราให้มาเนี่ยทุ่มลงไปกับ ทุกคนก็อึ้งไปเลย

โกรธมากค่ะเพราะว่าเพราะว่าผู้หญิงทิ้งเขาไป
แต่นี่ก็สงสารผู้หญิงก็เลยเดินเขาบอกว่า
น้องให้อภัยเขาเถอะเพราะว่าที่เขาหายไปเนี่ย
เป็นเพราะว่าเขาจะเสียแล้ว

เป็นภาระคือเขาเลยหนีไป
แล้วพี่คนนั้นก็กลับมาดูเหมือนเดิม

การแก้สถานการณ์ข้างหน้าอีก
ไม่ง่ายนะคะสำหรับอาชีพนี้

เข้าเรื่องมูแบบนี้ก็ได้เหรอน้องจ๊ะ
แต่นั่นก็คือเรื่องจริงครับคุณผู้ชม

ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีติดต่อเข้ามา
แต่เพราะสิ่งนี้สิ่งเดียว

ก่อนที่จะมาอัดรายการกับเรานั่นเองล่ะครับ

เพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ฮะ

ได้มาจากพระอาจารย์ที่แบบนับถือกันนะครับ

แล้วก็ใส่เข้ามาในโทรศัพท์มือถือ
เอาใส่ปุ๊บตอนเช้าบริกรรมคาถา

บอกว่าเนี่ยเนี่ยมาชวนมาออกรายการ

ของแบบนี้ไม่เจอกับตัวเองไม่เชื่อเด็ดขาด
เรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่พี่หนุ้ยตอนนี้เขาเชื่อสุดตัวเลยล่ะครับ

ตัวเราเองต้องขยันไว้ก่อน
ถึงจะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้

บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะการทำให้คนยอมรับ

เป็นให้บริการส่งความสุขกับผู้คนแบบนี้ครับ

แรงกดดันหรือว่าการยอมรับจากครอบครัวมาพอสมควรเหมือนกัน

คือจริงแล้วตอนตอนเด็กก็คืออยากเป็นผู้หญิงอะเนาะ

เพราะว่าเขาไม่อยากให้เราไปรับอาชีพอื่น
เขามองว่าข้าราชการเนี่ยเป็นอาชีพที่มั่นคง
ก็เลยคิดว่า ถ้าเขาต้องการความมั่นคงเนี่ย

วงการโฆษณาเนี่ยไม่ได้ดูที่เพศ

คือใครคิดอะไรที่มันเลอค่าหรือว่าเด็ดเนี่ย

ทำ magazine ad ทำแบบอะไรที่แบบต้องคิดอะค่ะ

เออมันก็เป็นทางออกของเราแล้ว
ทุกวันนี้ก็คือครอบครัวสบายใจ

Happy มากค่ะที่มาที่นี่ด้วย

เห็นคุณนุ้ยบอกว่านอกจากบริการให้ความสุขแล้วเนี่ย
มันมีอะไรที่ให้พี่นุ้ยมากกว่ารายได้
ตีมูลค่าไม่ได้นะ สมมติเราไปเซอร์ไพรส์คนที่เรารักอะ

เราเห็นคนของลูกค้าเนี่ยแบบหัวเราะอายอยู่อย่างเงี้ย

เอาละครับใครที่คิดอยากจะเซอร์ไพรส์นะฮะ
บอกรักขอโทษขอบคุณทุกอย่างทั้งหมด
ใช้บริการกับพี่นุ้ยนะครับ

ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี

หลังจากได้เขามาร่วมรายการนะครับ

เรียกว่าส่งของขวัญ มาให้กับ น้องจ๊ะครับ พี่อนุ ขอบคุณมากๆขอบคุณ

เหรอ?

Acting ดีกว่าเธออีก คุยกันเพลินเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยครับ
จะท้องร้องโจ๊ก ใครกำลังหิวแนะนำร้านนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือนายเบี้ยวที่ย้ายจากสุขาภิบาลห้ามาตั้งอยู่ลาดพร้าววังหินแปดสิบ
บอกเลยนะว่าเขาย้ายมาที่นี่ปุ๊บขายดียิ่งกว่าเดิมซะอีก
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่น้ำซุปที่หอมหอมรสชาติเจ้มจน
แถมใช้วัตถุดิบคุณภาพชามใหญ่ให้เยอะ อิ่มอร่อยคุ้มสมราคา
แต่ถึงแม้จะขายดีแค่ไหนครับเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
เงินทองไหลออกหมดยิ่งขายได้เยอะก็มีเหตุให้เสียเงินเยอะตาม
มันเป็นเพราะอะไรวอนสินแสชัยช่วยหน่อยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนายเบี้ยวซึ่งดูแล้วคึกคักมาก
เราอยากจะเข้าไปดูว่าขายดีได้อย่างไรตามผมมานะครับ
เดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของร้านเขาสวัสดีครับ
ร้านนี้เปิดมานานยังครับ เปิดมาสองเดือนค่ะ
แสดงว่าห่วงจุ้ยที่นี่ดีกว่าที่เก่าแน่นอน
ด้านหน้าก็เป็นทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือสัญลักษณ์เรื
เราต้องมาอยู่ในทิศตะวันออกคุณนุ่นอยากขายดีให้แบบปังๆรวยๆมากกว่านี้ไหม
ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวสิงแสพาไปจัดให้ตามผม มาครับ ได้ ค่ะ
เฮ้ยความรู้ใหม่เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่าถ้าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
หรือร้านอะไรก็ตามที่มีสัญลักษณ์ที่ต้องอยู่ในน้ำเนี่ย
ควรจะวางในตำแหน่งทิศตะวันออกตามหลักห่วงจุ้ย
ถือว่าจะช่วยส่งเสริมให้ร้านนั้นมีเงินมีทองเพิ่มขึ้น
หรือขายดีขึ้นนั่นเองล่ะครับ
ว่าแต่แล้วจะทำยังไงให้เก็บเงินได้อยู่ล่ะครับ
ผมดูมาทั่วร้านแล้วเข้ามา ในร้านของคุณแล้ว ค่ะ
ร้านคุณมันองศาที่ดีแต่เดินมามาสะดุดที่น้ำล้นตัวนี้
น้ำเคลื่อนไหวคือทรัพย์หมุนเวียนตลอดเวลา
กฎของศาสตร์ฮวงจุ้ยว่า น้ำทับโต๊ะ
ก็คือหมายว่าโต๊ะตัวนี้ต้องอยู่ใต้น้ำตลอดเลย
ก็คือจมอยู่ในน้ำสัญลักษณ์มันแล้วน้ำเคลื่อนไหว
ทำให้เก็บทรัพย์ไม่อยู่เพราะนั้นคุณนุ่นเนี่ยใช้จ่ายเก่งมากใช้จ่ายเก่งมาก

นอกจากจะห้ามวางโต๊ะเก็บเงินในที่ต่ำ
เหมือนอย่างที่สินแสเขาแนะนำเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้ว
ไม่ควรที่จะนำหินหมุนน้ำล้นไปวางไว้บนโต๊ะเก็บเงินด้วยเช่นกันครับ
เพราะตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อว่าเงินเนี่ยจะจมอยู่ใต้น้ำ
และลอยหายไปตลอดเวลามีน่าล่ะครับ
เจ้าของร้านถึงมีเหตุเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
ทางแก้ก็แค่ย้ายหินหมุนน้ำล้นไปไว้อยู่ในตำแหน่งอื่น
ถ้าเป็นไปได้สินแสบอกว่าให้นำไปวางทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทางร้าน
เพราะตำแหน่งนี้เนี่ยครับในปีเสือถือเป็นจุดเรียกทรัพย์นั่นเองล่ะครับ
คิดตังเนี่ยนะครับถ้าอยากรวยมากขึ้นเห็นประตูหลังไหมครับจากโต๊ะคิดตังหลังประตูหลังเนี่ยเป็นประตูทะลุทะลวงเลยซึ่งตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่เสียอยู่แล้วเพราะนั้นเงินมันไหลออกไปทางที่เสีย ตามหลักฮวงจุ้ยไม่ควรวางโต๊ะเก็บเงินให้อยู่ตรงประตูหลังร้าน
เพราะเชื่อว่าจะทำให้ทรัพย์ไหลออก
เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่

คือย้ายโต๊ะเก็บเงินหรือไม่ก็หาอะไรมากั้น
เอาไว้ระหว่างกลางนั่นเองล่ะครับ
จุดที่เราจะต้องแก้ไขจุดหนึ่งนะครับ

เพราะนั้นโต๊ะตัวนี้เราจะต้องมาต่อยอดจากตรงนู้นเข้ามาโดยจะหันโต๊ะอย่างนี้ก็ได้แล้วเดิน เข้ามากระแสตรงกลางเนี่ยคือท้องมังกรถูก ต้อง นะฮะ ค่ะ คืออย่าอย่ากั้น อย่า ขวางตรงกลางร้านถือว่าเป็นท้องมังกรตามหลักฮวงจุ้ย
เปรียบเสมือนจุดที่สะสมทรัพย์

พยายามอย่านำอะไรมาตั้งขวางตรงกลางโดยเด็ดขาด
เพราะจะทำให้ทรัพย์ไหลเข้ามาได้อย่างไม่เต็มที่

รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ช่วงหน้าห้ามพลาดจะพาไปเผยเส้นทางรวยของร้านขนมเบื้องเงินล้าน
คิวนานขนาดไหนนะ

แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีก

เศรษฐีป้ายแดง

วันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาทำตามสัญญานั่นก็คือ
ตามรอยน้องลิซ่านั่นเองค่ะ

พอลงเครื่องปุ๊บก็บินมาหาของอร่อยๆที่ย่านโชคชัยสี่ปั๊บเลย
บอกก่อนเลยนะว่าร้านเนี้ยปกติคิวก็ยาวแล้วนะ หลังจากน้องลิซ่ามาโอ้โห
แน่นลืมคุณผู้ชมแต่เราก็ไม่หวั่นเราต้องสู้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้ร้านเขาเนี่ยคิวแน่นขนาดไหนแล้วตอนนี้เขารวยเป็นเศรษฐีขนาดไหนแล้ววะ
ตามไปเลย น้องลิซ่าเนี่ยรันวงการอาหารจริงๆว่าแต่ร้านที่น้องลิซ่าแวะมาเนี่ย
ก็มีทั้งร้านหมูกระทะพลานชัยบาร์บีคิวแล้วก็สั่งของหวานจากร้านขนมเบื้องหวานพึ่งน้อยเคินไปกินด้วยล่ะครับ ลิซ่าลิซ่าอยู่ไหมเนี่ย อุ้ย มดซ่า ลิซ่าไม่อยู่ ค่ะอยู่แต่โมซ่าได้ไหมคะ พี่มดจำได้ไหมวันที่น้องลิซ่ามาจำ ได้ไหมเขาสั่งอะไรไปบ้างคะ ไส้หวานยี่สิบ เค็ม ใช่ค่ะไส้หวานยี่สิบค่ะ เค็มสิบจ้ะ
คิวนานขนาดไหนไหนเล่าสิช่วงเนี้ย
เยอะขนาดนี้งั้นแอบถามเลยว่าวันหนึ่งขายได้เยอะขนาดไหน
วัตถุดิบก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ฟองค่ะต่อวัน
ใช้ไข่เป็ด หนึ่งพันสองร้อย ฟองต่อวันนะคะ
ขายหมดทุกวัน ทุกวันค่ะ
และไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าร้านเขามีรางวัล
ต้องบอกว่าร้านอร่อยขนาดนี้แถมมีรางวัลการันตีด้วยนะคะ

ก่อนที่จะไปทำขนมเบื้องขอเข้าไปดู

เพราะว่าเห็นว่าจริงแล้วเรื่องราวของที่ร้านแห่งเนี้ย
เขามีประวัติที่น่าสนใจด้วยจ้า

ถึงขั้นลงทุนขอให้พี่มด
ช่วยฝึกสอนทำขนมเบื้องกันขนาดนี้เนี่ย
ใครที่อยากรวยเป็นเศรษฐีป้ายแดง

เพื่อจะได้สร้างอาชีพสร้างรายได้
เหมือนกับพี่มดไปอีกทางหนึ่งด้วยล่ะ

ที่มาที่ไปที่น่าสนใจด้วยใครจะเชื่อว่าร้านนี้จุดเริ่มต้นของเขา

นักมวย คุณพ่อเป็นนักมวยแล้วเกี่ยวอะไรกับขนมเบื้องอะคะพี่มด ใช่ค่ะ

แกก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้มีอาชีพเป็นหลักไง
อยากมีอาชีพหลัก ที่จะเอาไว้เลี้ยงลูก ค่ะ

เมื่อก่อนนี้เขาจะทำงานเกี่ยวกับพวกงานวัด

ก็จะมีขนมเบื้องอยู่ในงาน
เขาก็เลยดึงขนมเบื้องตัวนี้แหละค่ะออกมา ค่ะ

เมื่อก่อนเนี้ยค่ะขายอยู่ตลาดแฮปปี้แลนด์จ้ะ

ก็คือสมัยก่อนยังไม่ได้อยู่ร้านตรงนี้เนาะ

จนคุณพ่อประสบอุบัติเหตุ

ก็คือขับซาเล้งแล้วก็ขายขนมเครื่อง
แล้วประสบอุบัติเหตุยังไงเอ่ย

แกก็เลยแบบว่าโดนชนกระเด็นทั้งครอบครัวเลย
คุณพ่อเอ็นร้อยหวายเกือบขาดค่ะ
ส่วนคุณแม่หายปลาร้าแตกกับสะโพกแตก

พอไม่ได้ขายของก็ไม่มีรายได้
ไม่มีรายได้เลยกว่าจะผ่านมาได้ก็ลำบากพอดูเหมือนกัน
แล้วหาทำเลที่ตั้งร้านใหม่ยังไง
เมื่อก่อนนี้ขายตลาดนัดในซอยหมู่บ้านอยู่แล้วค่ะ

ด้วยความที่แบบว่าไม่อยากโยกย้ายไปไหนแล้ว
คือแกก็ร่างกายไม่ค่อยปกติแล้วด้วยค่ะ

ก็หาที่ที่จะตั้งประจำที่อยู่เลยค่ะ
ก็ได้มาเจอหน้าร้านหมูกระทะค่ะ
คือไปตั้งฝั่งตรงข้ามกับร้านค่ะ
ได้ลูกค้าจากร้านหมูกระทะเรื่อย
เรื่อยๆได้บ้างนะคะ แต่มันมีเรื่องบังเอิญคุณพ่อของพี่มด ใช่ค่ะ
กับคุณพ่อของร้านพลานชัยเนี่ย จ้ะ เป็นคนรู้จักกัน

เรียกคำว่าโลกกลม แล้วไปรู้ได้ยังไงว่าคุณพ่อทั้งสองคนน่ะรู้จักกันมาก่อน ใช่
แกไปขอต่อไฟขอต่อไฟจากพระลานชัย

ค่ะแล้วเราก็เลยได้ลูกค้าจากร้านเขาได้ต่อไฟด้วย
ฝั่งตรงข้ามตอนนั้นขายดีไหม
ก็ยังไม่ค่อยดีค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเดินมาปรึกษา

แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีก

แกนั่งทำงานอยู่แล้วแกก็ล้มลงไปเลย

ไปแกไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าแกเป็นเส้นเลือด แตกค่ะ
แกนอนโรงพยาบาลอยู่เจ็ดวันค่ะแล้วแกก็เสียไป
แล้วหลังจากที่คุณพ่อเสียนี่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นแม่ก็ไม่คิดว่าจะไปต่อได้แล้ว

ตอนนั้นกดดันไหมเราต้องมารับช่วงต่อจากคุณพ่อแบบกระทันหันเลยอะค่ะ
ดันมาก คือแบบเราทำอะไรไม่เป็นเลย
วินาทีที่กลับจากโรงพยาบาลเราก็บอกตัวเองเลยค่ะว่า

เขาบอกกับน้องบอกกับแม่ว่าเราต้องไปให้ได้ไปต่อให้ได้

ร้อนผ่านหนาวมาเยอะจริงนะครับเนี่ย
แต่พี่มดก็ยังไม่ยอมแพ้เดินหน้าต่อไป
โดยใช้สูตรการทำขนมเบื้องของคุณพ่อ
เป็นเครื่องยึดเหนียวเป็นกำลังใจให้ฮึดสู้
ถ้างั้นเรามาดูกันครับว่า
สูตรขนมเบื้องที่ได้รับการสืบทอดต่อมานั้นเนี่ย

ก่อนที่เราจะไปลงมือวนแป้งกันนะคะ

ไส้เค็มอะไส้หวานก็คือทำจาก

อ่านี่บอกแอบบอกว่าเป็นเคล็ดลับของร้านเลยนะ

เอ่อน้ำตาลมะพร้าวกับไข่ขาวค่ะ
สุดท้ายมะพร้าวอ่อน

เวลาทานเข้าไปจะมีกลิ่นเนื้อมะพร้าวค่ะ

ใช่ไม่เหมือนเนื้อมะพร้าวอ่อนปกตินะคะ
ซึ่งลักษณะของเนื้อมะพร้าวน้ำหอม

ด้านหนึ่งจะหนาอีกด้านหนึ่งจะนุ่ม
ช่วยเพิ่มอรรถรสของการเคี้ยว
ซึ่งถือว่าเป็นไม้เด็ดของทางร้านเลยทีเดียวล่ะครับ
อันนี้คือเราเอามาจากไหนสูตรเนี้ย เออพ่อ

เดี๋ยวหนูขอเราไปวนแป้ง ที่เตาเลยจ้า ได้ค่ะ
เวลาลงมือสักทีนะครับน้องใบตอง

เห็นพี่เขาทำเหมือนจะง่ายแบบนี้เนี่ย
จริงแล้วต้องใช้การฝึกฝนนะครับ
บวกกับความชำนาญประมาณนึงเลยล่ะครับ
เรามาเอาใจช่วยน้องใบตองกันดีกว่า
ว่าจะฝึกวิชาการทำขนมเบื้องสำเร็จหรือไม่
ลองขั้นแรกนี่คือ
แตะเยอะไหมคะอ๋อจุ่มลงไปเลย จุ่มลงไปเลยไปนะ เออ อุ้ย อ๋อเร็ว เกินไป จุ่มลงมาจุ่มลงไปเลยค่ะ นี่เลย จ้า ช้าๆค่ะคุณใบตอง ช้าๆ ถ้า

เล็กไปหรือเละไปคะพี่มด

หมุนตัวแผ่นแผ่นเต็มนี่ก็ได้ หมุนเต็มเลยเหรอคะ?
ไม่เละค่ะ พอได้ พอได้จ้ะ พอได้ อุ้ยอันนี้ได้ใช่ไหมพอได้พอได้แล้วค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยอะครีมหนูอะ

เอาไส้หวานห้าไส้เค็มห้าค่ะ ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ขายขนมเบื้องค่ะแม่ ถ้าใบตอง
ได้ค่ะได้ เพราะเขาเจ้าดัง
แต่จะให้ชิมขนมเบื้องฝีมือน้องใบตองก็คงจะไม่ไหว
ถ้างั้นเนี่ยต้องรบกวนให้พี่ปุ้ย
ช่วยพิสูจน์ความอร่อยของร้านขนมเบื้องพึ่งน้อยอีกแรงหนึ่งดีกว่าครับ

อันนี้คือไส้หวานอะมีไส้หวานกับไส้เค็ม
ไส้หวานเขาก็จะเป็นฝอยทองแล้วก็มีมะพร้าวอ่อน

ใช่เขาใส่ เขาใส่แน่นมาก นี่ ใส่เยอะมาก อร่อยค่ะ อร่อยมาก
ไส้เค็มจริงๆเขาก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนด้วย
แล้วก็กุ้ง อืม อืม อร่อยมาก อร่อย
ได้ฟินไปกับความอร่อยเวอร์ของขนมเบื้องกันไปแล้ว
น้องใบตองก็เลยขอชวนพี่ปุ้ยมาคุยกับพี่มดกันต่อ
เพราะอุปสรรคที่พี่มดต้องเผชิญนั้นยังไม่จบครับ

ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองล่ะครับ

ก็คือเราพาอ่านทุกอย่างในชีวิตมาแล้ว

คือลูกค้าไม่กล้าออกมาทาน

เปิดก็ ไม่มีคนมานั่งไม่ค่อย มีใครออกมาซื้อ แล้วพี่มดแก้ปัญหายังไงตอนนั้นอะ เปิดไม่ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ ตอนนั้นเปิดแอปค่ะ

ประมาณสองเดือนใช่ค่ะ
ทีนี้ความผูกพันระหว่างร้านพึ่งน้อยกับร้านพลานชัยเนี่ย

ระหว่างหมูกระทะกับขนมเบื้องอะ

เออร้านหมูกระทะเหมือนต้นไม้ใหญ่อะค่ะ
ส่วนเราก็เป็นลูกนกลูกกระรอกคอยแบบว่า อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้

งั้นเดี๋ยวไปถามความรู้สึกคุณจูนบ้างดีกว่าค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เหมือนผูกพันอะนะเราเรายินดีที่จะช่วยช่วยน้องเขาอยู่แล้ว
เราเป็นส่วนหนึ่งของเขานี่ก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ
เปรียบเหมือนญาติเลยเนาะ แบบต่อต่อให้ไม่ใช่ญาติก็มีความ ใช่ค่ะ
รักความผูกพันกันมาแบบ บางทีความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวนะ จริง
มันอาจจะเกิดจากแบบสองคนสองหัวหรือสองร้านไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่ปุ้ยหนูแอบสังเกตว่าหนูนั่งตรงเนี้ย
ร้านเนี่ยค่ะทำเลที่ตั้งเป็นทางสามแพร่งพอดี

ใช่แล้วเขาบอกทางสามแพร่งปกติมันไม่ค่อยดีต่อการทำมาค้าขาย
เรามีการดูเรื่องฮวงจุ้ยอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ ก็มีค่ะ คือเนื่องจากร้านเนี้ยมันเป็น
ตึกตึกจูนกำลังสร้างสร้างเสร็จแล้วก็คือเรามีศาลศาลใหญ่

ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยคือ
คือฟังตลอดก็คือลูกค้า

ลอดนะ คะค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพนะ
ลูกค้าร้านหมูกระทะเนี่ยเลยเนี่ยโต๊ะมาถึงตรงนี้
นี่คือโต๊ะที่ทานหมูกระทะได้หมดเลย ใช่ไหม เป็นโต๊ะเสริมเลยค่ะ
เพราะว่ามันไม่พอเราก็ต้องมาเช่าตรง นี้ เขา ต่อ ต่อ ต่อ
วันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากแล้วก็ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะ
วันนี้สนุกมากเลยพี่ปุ้ยได้แบบทำขนมขนมอะไรกัน
อร่อยด้วยยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วนะคะ
กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบขอบนะคะ ไล่มาหูไวมาก ไวมากจ้า ได้ค่ะอย่างนี้เหรอคะ อุ้ย อุ้ยออกมาหมดเลยใบตองลองไหมคะ ค่ะใช่ค่ะ